วันนี้หลายคนคงวางแผนที่จะไปเคาน์ดาวน์นะครับ
ที่จะก้าวเข้าสู่ปีหน้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในค่ำคืนนี้
ใครจะไปตามจุดต่างทั่วประเทศไทยมาตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยนะครับ
ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างจะหนาวหรือเปล่าจะมีฝนหรือเปล่านะครับ
จากการตรวจสอบเนี่ยนะครับในช่วงนี้ในบริเวณทางตอนบนครับ
บริเวณพื้นที่ภาคเหนืออีสานอาจจะต้องระวังเป็นพิเศษ
เพราะว่ามีลักษณะของกระแสลมเจสตรีมเคลื่อนที่ผ่านในบริเวณดังกล่าวนะครับ
ดังนั้นจึงทำให้บริเวณพื้นที่ภาคเหนือและอีสานตอนบนมีโอกาสเกิดฝนอยู่
ดังนั้นใครที่จะใช้รถใช้ถนนต้องระวังเรื่องของฝนตกและ
รวมไปถึงหมอกที่มีโอกาสเกิดขึ้นในหลายพื้นที่นะครับ
โดยเฉพาะจุดที่เป็นตามแนวเขาตามแนวป่าอาจจะมีการเกิดหมอกค่อนข้างที่จะหนาตา
ดังนั้นเวลาใช้รถใช้ถนนต้องเปิดไฟตัดหมอกด้วยนะครับ
ส่วนลมหนาวจะสังเกตว่าในช่วงนี้จะมีการแผลลงมาอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งการแผลลงมาก็จะเข้าสู่บริเวณพื้นที่ภาคอีสานก่อนนะครับ
ดังนั้นก่อนหน้านี้ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือมีฝนตกลงมาอากาศเริ่มเย็นลงแล้วนะครับ
หลังจากนี้อีสานก็จะค่อยมีอากาศเย็นลงจากมวลอากาศเย็นที่แผลลงมา
แต่ว่าการแผลลงมานั้นแผลลงมาไม่แรงมากนักนะครับ
ดังนั้นจึงทำให้จุดที่จะได้เจอกับอากาศเย็นนั้นอยู่บริเวณอีสานตอนบนเท่านั้น
ส่วนกระแสลมที่พัดมาจากทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือก็คือลมหนาวเข้ามาปะทะในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
ส่วนใหญ่จะได้รับอิทธิพลในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยตอนกลางจนถึงตอนล่างนะครับ
จุดฝนตกติดต่อกันหลายวันแล้วนะครับดังนั้นใครที่จะทำกิจกรรมต่างๆต้องระวังเรื่องของฝนเรื่องของน้ำที่ท่วมขังในหลายพื้นที่ด้วย
ส่วนในบริเวณพื้นที่ตอนกลางจะสังเกตว่ากระแสลมนั้นค่อนข้างที่จะเบาบางนะครับ
ดังนั้นจึงทำให้ในช่วงเช้าในบริเวณพื้นที่กรุงเทพอาจจะมีลักษณะของหมอกควันเกิดขึ้นในหลายพื้นที่
ดังนั้นใครจะต้องตื่นเช้าไปทำกิจกรรมต่างจะตักบาทอาจจะต้องระวังเรื่องของฝุ่นละอองที่มีโอกาสเกิดขึ้นด้วย
นี่คือการคาดการณ์การเปลี่ยนแปลงอุณหภูมินะครับ
สีส้มเหลืองคือบริเวณที่มีอากาศเย็นลงเทียบกับวันก่อนหน้านี้นี่คือวันที่
หนึ่งนะครับจะสังเกตว่าในบริเวณพื้นที่ตอนกลาง ค่อนข้างที่จะมีความชื้นเข้ามา
ปกคลุมค่อนข้างเยอะนะครับดังนั้นจึงทำให้บริเวณดังกล่าวอากาศนั้น
จึงร้อนขึ้นอย่างต่อเนื่องส่วนบริเวณอีสานค่อยทรงนะครับ
ไม่มีการเปลี่ยนแปลงมากนักจากวันสองวันที่ผ่านมา
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างอากาศก็จะเริ่มร้อนขึ้นเหมือนกัน
และจุดดังกล่าวก็อาจมีโอกาสเกิดหมอกเกิดขึ้นด้วย

อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ
และนี่คือเทปส่งท้ายปีนะครับของปี สองพัน

ใครที่จะเดินทางระมัดระวังด้วย ใช่